พวงละยี่สิบพวงละยี่สิบค่ะพวงละยี่สิบค่ะ
จอดรถอยู่ตรงนั้นทำไมไม่เห็นกวักมือเรียกหนูเลยซื้อหน่อยนะแยกหน้าพวงละร้อยจ้ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้ตั้งเป้าจะขายพวงมาลัยให้ได้สองร้อยพวงก็คืนนี้มีนัดมีนัดไปเบิ่งหมอลำกับผู้บ่าว
ก็เลยต้องหาตังค์หน่อยว่าแต่ฝนฝนจะลงมาดับฝันหรือเปล่า
เอาตรวจสอบกันหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ฝนตกชุก
นู่นไปจนถึงประมาณวันพุธกลางสัปดาห์เลยภาพถ่ายดาวเทียมตอนตีห้าห้าสิบแปดนาที
มีฝนแล้วนะฝนเริ่มขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนค่ะ
อุดรหนองคายสกลนครแถวนั้นนะโอ้ยเอาระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเห็นเป็นจุดสีส้มฝนน่าจะแรงเหมือนกันเนาะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้มีอยู่สองตัวด้วยกันตัวแรกค่ะ
เป็นร่องฝนร่องฝนเนี่ยพาดผ่านทางตอนบนของประเทศนะคะ
ทำให้ฝนเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนอีกหนึ่งตัวเป็นลมมรสุมประจำฤดู
เขาก็ทำงานกันปกตินั่นแหละค่ะทำให้เกิดฝนในพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออก
และกลางตอนล่าง ตรวจสอบเรื่องของฝนเช้านี้เห็นไหมคะ
ฝนจะเบาลงและกลับมาอีกครั้งค่ะประมาณบ่ายสอง
ทีนี้บ่ายสองเริ่มกระจายตัวมากขึ้นนะเยอะมากขึ้น
ตอนบนของประเทศค่ะเน้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
ภาคเหนือก็มาส่วนภาคใต้ฝนก็เกิดขึ้นตามปกติอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
แต่คืนนี้มีเรื่องเตือนกันหน่อยนะคะภาคอีสานตอนบนค่ะ
อีสานตอนบนประมาณสองทุ่มเป็นต้นไป
ตอนบนนี่คือไล่ตั้งแต่ขอนแก่นจนถึงหนองคายเลยนะ
ฝนค่อนข้างหนักและจะเป็นลักษณะของฝนตกหนัก
ลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะจ๊ะ

ฝั่งอันดามันโดยเฉพาะอันดามันตอนบนนะคะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสามเมตร
อ่าวไทยตอนบนก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
เห็นจุดสีน้ำเงินตรงนั้นไหมคะ
ถ้ามีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลย
เรือเล็กควรระมัดระวังในการออกจากฝั่ง
วันนี้ฝนเยอะอากาศค่อนข้างดีค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสแต่ว่าจะมา